เรื่องของกิจกรรมรอบกองไฟลูกเสือเนธนาลี

ผมไม่แน่ใจจริงยุคนี้ยังทำกันอยู่ไหม

งั้นพาไปดูบรรยากาศเก่าแล้วกัน
กับคลิปเก่าในช่วงที่เขาทำกิจกรรมลูกเสือเนธนารี
กับกิจกรรมรอบกองไฟสนุกสนานแบบโลกต้องจำ

ใช่ค่ะเขาใส่ถ่านมา

เนี่ยเอา ม้วนอีกหนึ่ง สอง อูขา ตึงอ้าวอ้าวเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย

หน้ามืดเลยแล้วต้องมีกี่จุดต้องตีละกา
เมื่อกี้สองไปแล้วอะแต่ว่าสามตลบ
ม้วนหลัง คุณเอาน้องเขาไปแข่งโอลิมปิกไหม สุดยอด
พัฒนาเป็นนักกีฬาทีมชาติเลยอะ
เห็นแล้วมันนึกถึงบรรยากาศจริงนะ
ใช่ บรรยากาศกิจกรรมรอบกองไฟเนอะ
ตอนเด็กสนุกสนานมากเลยการเข้าค่ายลูกเสือใช่ไหม